อ่ายังไม่หมดนะคะเรื่องของการขอโชคขอลาบ ใช่ค่ะ ยังมี อืม
อะไปขอโชคกันต่อนะนะฮะไปผมพาคุณผู้ชมไปไปดูกันต่อ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีเวลาอีกวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมฮะใช่ค่ะ
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ผมพาไปที่วัดกลางบางพระกันหน่อยที่จังหวัดนครปฐมถือว่าดังเหมือนกันคุณผู้ชมนะฮะ
วัดกลางบางพระตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ
นางสาวเมืองเสี่ยวเฟย์คนนี้เป็นเป็นสาวจีนครับ
เป็นนักธุรกิจจีนอายุ สามสิบเจ็ด ปี เดินทางมาจากเมืองหังโจเลย
มากับเพื่อนชื่อว่าหวงยงตรงอายุสามสิบสองปีจริงแล้วสองคนนี้เขาเคยเรียนอยู่ที่ที่เมืองไทย
เขาเดินทางมาแก้บนกับหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่สูงสักสามสิบเมตรได้
เอาสิ่งของมาแก้บนก็มีข้าวสารห้ากิโลกรัมห้าร้อยถุงรวมทั้งหมดเนี่ยสองพันห้าร้อยกิโลกรัม
ไข่ไก่หมื่นสองพันฟอง น้ำดื่มแบบขวดอีกหนึ่งร้อยลังน้ำดื่มอีกถ้วยอีกหนึ่งร้อยลัง
เอามาหมดแล้วก็มีจีวอนที่มีความยาวห้าสิบเมตรเอาไปห่อองค์หลวงพ่อสมหวังด้วย
เจ้าอาวาสเขาบอกว่า เจ้าอาวาสคนที่ทำพิธีแก้บนให้คือพระครูศรีสุตากรนะฮะ
หลังจากทำพิธีเสร็จก็มีการพรมน้ำมนต์ให้กับนักท่องเที่ยวจีนสองคนนี้
แล้วก็ยังมีการถวายเงินหนึ่งแสนบาทให้กับทางวัดด้วยเป็นการสมทบทุนในการซื้อที่ให้กับวัดจากนางสาวเมิ่งเสี่ยวเฟย เธอบอกว่าเธอเนี่ยทำธุรกิจนำเข้าส่งออกสินค้าเมืองไทยไปที่จีนเล่นหุ้นด้วยเปิดร้านขายของนะแล้วก็มีการซื้อหุ้นด้วย
ศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อสมหวังมากก็เดินทางมากราบไหว้ทุกสองเดือน
พอกราบไหว้เสร็จกลับไปเมืองจีนโอ้โหธุรกิจเจริญรุ่งเรืองครับ
ขาขายใหญ่โตได้เงินได้ทองมาก็ต้องกลับมาแก้บนที่เมืองไทย
ความเชื่อของคนจีนคือใกล้สิ้นปีต้องทำบุญกุศลมาก
แล้วครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขการค้าการขายจะเจริญรุ่งเรื่อง
ส่วนในช่วงนี้ทางวัดเองก็มีคนไปเสี่ยงโชคเยอะไปกลับไหว้ขอพร
ขอโชคขอเลขขอลาบกันเยอะแยะมากมาย
ทีนี้ไปดูที่จังหวัดอ่างทองนะคะที่บริเวณศาลแม่สร้อยทิพย์แม่ศรีสุวรรณอำเภอเมืองค่ะ
มีต้นตะเคียนยาวประมาณหกสิบเซนติเมตรนะคะ
ผิวเนี่ยมันเงางามเลยแล้วก็มีหุ่นหญิงสาววางเอาไว้นี่ค่ะ
มีกุมารทองอยู่ข้างข้างซ้ายข้างขวาของศาล
ประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะคะสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรค่ะ
แต่มีพระมาทักว่าเนี่ยเป็นไม้จากต้นตะเคียนนะจะเอามาทำเป็นโต๊ะเป็นอะไรแบบเนี้ย
ไม่ได้เจ้าของบ้านไม่เชื่อนะคะตอนแรกต่อมานะคะ
ก็ยังฝืนที่จะทำเป็นโต๊ะอะ อาเจียนออกมาเป็นเลือดเลย อืม โอ้โห
เสียชีวิตเลยถึงขั้นเสียชีวิตเลยอะ
ญาติพี่น้องก็เลยนำท่อนตะเคียนมาที่สารานี้นะคะมีชาวบ้าน
มาบอกว่ามีแม่ตะเคียนสององค์อยู่ในท่อนในต้นตะเคียนนี้ค่ะ
สององค์เลยอยู่ภายในท่อนเดียวกันก็เลยนำหุ่นหญิงงามมาวางไว้ข้างข้างศาลแบบนี้ค่ะ
คนเข้ามาเที่ยวเขาสื่อได้เขาก็บอกว่าแม่เขามากันอยู่สองคนพี่น้องนะ
ให้หาร่างให้เขาอีกอีกร่างนึงคือร่างใหญ่เนี้ยร่างองค์เล็กมาก่อนแล้วร่างใหญ่ทีหลัง
อ่าแล้วพี่มณัฐเนี่ยเขาเขาถูกหวยเขาก็มาบอกกับแม่ว่าถ้าแม่อยากได้ร่างอีกองค์นึงนะ
ให้ผมถูกหวยนะแล้วผมจะไปบูชาร่างไว้ให้แม่
เขาถูกตรงเลยสักสามหมื่นเขาก็ไปบูชาแม่
ก็เนี่ยแหละค่ะพอมีคนรู้ว่าถูกลอตเตอรี่สามงวดติดเนี่ย ไปกันเยอะเลย ก็ต้องไปสินะ นะฮะ
ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมให้มันจุใจกันไปเลยครับมีที่กรสินอีกหนึ่งที่นะฮะ
ที่วัดประสิทธิโพชัยนะฮะตำบลคำบงอำเภอห้วยพึ่งนะฮะ
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้นี่ไปขอโชคกับเจ้าแม่สบายทองซะหน่อย
ตะเคียนอายุกว่าหนึ่งร้อยปีนะเมื่อวานก็มีคนไปเจอนะฮะ
เรานำเสนอไปแล้วมีคนไปเจอก็เอาขึ้นมาจากห้วยสะทดนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยต้องไปดูกันหน่อยเอ๊เป็นยังไงบ้างเนอะ
ไปขอท่านหน่อยละกันไหนท่านก็มาแล้ว
ชาวบ้านก็เลยนำรถแบ็คโฮลไปขุดขึ้นมาดึงขึ้นมาจากลำห้วย
ช่วยกันดึงขึ้นมาค่อนข้างลำบากเหมือนกัน
วัดความยงความยาวก็เขาอยู่ลึกไปสักสี่เมตรได้คุณผู้ชม
นะเอาโซ่ดึงขึ้นมาโซ่ก็ขาดนะฮะก็ทำอยู่หลายชั่วโมงจึงสำเร็จนะฮะ
นำขึ้นมาพบว่าตะเคียนนั้นก็ยาวหกเมตร
ความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสักสามเมตรนะฮะ
ก็เลยเอาไปเก็บไว้ที่วัดทีนี้ทางด้านของนายผลประดิษฐ์ชัยสิทธิ
ชาวบ้านก็บอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนนะมีการไปเข้าฝันชาวบ้านบอกว่า
เจ้าแม่เสียชีวิตเนี่ยเล่าให้เพื่อนบ้านฟังด้วยว่า
เจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยมาเข้าฝันอยากขึ้นมาจากน้ำเหลือเกิน
ก็เลยบอกญาติพี่น้องไปบอกวัดหน่อยซิเราฝันว่าเนี่ยนะ
เจ้าแม่มาบอกว่าเจ้าแม่อยู่ตรงนี้อยากขึ้นจากน้ำก็ไปบอกที่วัดนะฮะ
แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนทองก็ยังบอกอีกว่าอยากมาอยู่ที่วัดนี้จังเลย
ก็เลยพากันไปขุดจนเจอแล้วก็นำมาอยู่ที่วัดนี้จริง
ก็ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่ามันคือปฏิหารมันคือความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
คือฝันเห็นแล้วก็ไปเจอแล้วก็เป็นความจริงด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดสุราธานีค่ะ มีงูอีกแล้วค่ะ มีงูอีกแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยหน่อยมีงูไปกินไก่ในเล้า
ครับ เจ้าของบ้านอายุห้าสิบห้านะคะ
บ้านเลขที่ยี่สิบสี่ทับสามหมู่สองที่อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี
ดูในเล้าไก่นะคะก็ขนาดสองคูณสองเมตร
ไก่ถูกงูเขมือบตายไปสองตัว เนี่ยงูตัว เนี้ย ใช่ อ้าว ท้อง ป่องเลย
แล้ววัดขนาดงู สามจุดเจ็ด เมตร ก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าก่อนเจองูได้ยินเสียงไก่ร้องแล้วก็มีไก่หนึ่งตัววิ่งมา
ใต้ถุนบ้านร้องเสียงดังเหมือนกับขอความช่วยเหลือ ครับ
คือไก่มาขอความช่วยเหลือก็เลยเดินลงไปดูปรากฏว่าเจองูตัวนี้
คือไก่อยู่ในเล้าห้าตัวตายไปสองโดนงูเขมือบไปนะคะ
หนีออกมาสามชาวบ้านพอรู้ข่าวก็มาดูกันใหญ่เลย
ทุกอย่างที่ตีเป็นเลขได้ก็ตีเป็นเลขค่ะ
ห้าตัวตายสองเหลือสามอะไรอย่างนี้นะฮะ
ผสมปนเปย์กันไปเมื่อเบรกที่แล้วเรามีคุณมนต์สิทธิ์
มาให้เลขใช่ไหมอ่าช่วงนี้เอาไปดูกันต่อที่อีกหนึ่งท่าน
คุณสุนารีกันหน่อยคุณผู้ชม อ่าค่ะ

นักร้องลูกทุ่งอีกคนนึงคุณสุนารีราชศรีมารับทรัพย์
เขาบอกว่ามีคนตายให้โชคเขาหลายแสนแล้วงวดนี้เขาก็อยากตามบ้าง
ห้ามพลาดเพราะว่าเจ้าตัวถ่ายคลิปรังพึ่งขนาดใหญ่ไปทำรังอยู่หน้าบ้านที่โคราชครับ
คุณนางพี่นางคุณสุนารีเขาก็บอกว่าเป็นความเชื่อนะ
การที่เพิ่งไปทำรังที่บ้านเนี่ยคือจะมาให้โชคให้ลาบ
ว่าแล้วก็เลยบอกเลขให้คุณผู้ชมไปดูเลขที่บ้านของคุณสุนารีบ้านเลขที่หกสิบสี่นะครับ
อะเอานำมาฝากกันจุใจไปเลย อืมครับ ขอให้โชคดีค่ะเดี๋ยว